คุณผู้ชมค่ะถ้าจะพูดถึงนักแสดงคุณภาพคับแก้วคับจอเลยนะคะ
ต้องมีชื่อคนนี้แน่นอนคุณอาดวงดาวจารุจินดาคุณผู้ชมค่ะ
วัยเนี่ยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ปีค่ะแต่ดูโอ้
สวยใสปริ้งหน้าคุณผู้ชม

ออกกำลังกายในน้ำค่ะแถมตอนนี้ยังมีกำลังใจสำคัญจากหลานด้วยนะ
น้องมียาคุณผู้ชมค่ะคุณย่าเนี่ยเอ็นดูมากเลยนะคะ

ตอนนี้เขาก็จะขวบหนึ่งแล้ววันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาแป๊บเดียว
แต่ว่าตัวเขายังเล็กหก หกกิโลกว่าเองก็ลุ้นตลอดแต่ว่าเขาแข็งแรงดีค่ะ
พอเวลากลับบ้านแล้วแล้วเจอเขาอะหรือว่าก่อนไปทำงานแล้วได้พบเขานิดนึง
มันเหมือนเป็นยาชูกำลังกลับไปไปเห็นเขาอะไรอย่างนี้
รีวิวประกอบการรับประทานอาหารของคุณเมีย
ดูสดใสเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณอาดวงดาวนะยังกระซิบบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์แล้วนะคะสามารถไปร่วมงานแสดงกับช่องอื่นได้ค่ะ
ไม่มีปัญหาด้วยนะคะแถมยังฝากข้อคิดเตือนใจนักแสดงรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยนะ
ว่าเรื่องการไหว้การวางตัวให้ดูตัวอย่างพระเอกหนุ่มมิคทองระยา
คนนี้คุณอาบอกว่าน่ารักมีสัมมาคารวะที่สุดค่ะ
ผู้ใหญ่พูดอะไรก็ต้องเชื่อกันหน่อยเนาะสมคารวะเป็นเรื่องดีนะคะ
ไม่ใช่คุณอาดวงดาวคนเดียวคุณอาดวงตาตุงคมณีเองเนี่ยเขาก็ติงมาเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าเห็นปุ๊บเนี่ยสะกิดบอกทันทีเลยนะคะ